เชิญค่ะหยุดหยุดเล่นโทรศัพท์ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ
สำหรับใครที่กำลังอยากจะคุณหยุดแต่เล่นนะอย่าจับนะ
ตบเลยนะ ฉันดูข่าวฉันดูข้อมูลว่าเป็นยังไง
นี่มันโกหกแล้วคุณจะไปถือศิลป์กินเจ แล้วคุณนี่นะแบบเออ

ข่าวสดโอ้ยมดดำกำลังโอ้ยไหว้ทำพระไหว้พระ
พระ โกหกเนี่ย อุทิศส่วน
ได้บ้างไหมล่ะ นี่ถือศิลป์ยังไม่ยังไม่ได้เลยเนี่ย
ตัวเองเนี่ยเอากระดาษเนี่ยวางทับไว้แล้วก็เมื่อกี้กด
นี่วันหลังจะมีการยึดโทรศัพท์ก่อนเข้าสตูไหมเนี่ย
เออ ใครซามกว่ากัน เออก็เลยวางไปถ่ายอยู่
เอ้าเขาโทรมา แค่นี้เอง

เป็นรายการเดียวในประเทศไทยเนี่ยที่สามารถรับโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์ได้เนี่ย

พิธีกรจะพูดจะด่าอะไรก็ได้เนี่ยอย่างคุณเนี่ย

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา